ส่วนเรื่องนี้นะคะสองสาวเป็นวัยรุ่นค่ะขออนุญาตใช้คำว่าน้องตองกับน้องเม
อ่า มาแจ้งตำรวจค่ะบอกว่ามีผู้ปกครองของอดีตเพื่อน
เพราะตอนนี้โกรธกันไปแล้วเป็นอดีตเพื่อนไปแล้วเนี่ยนะคะ
ข่มขู่เธอด้วยการจับตัวขึ้นรถเอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มัดมือมัดเท้าแล้วก็พาขับรถไปวนไปวนมา
แล้วสรุปสุดท้ายเอาไปทิ้งไว้จุดจุดหนึ่งห่างจากจุดที่ถูกอุ้มไปอะ
ตั้งประมาณแปดกิโลเมตรเธอก็เลยบอกโอ้โหเป็นผู้ใหญ่
ทำแบบนี้กับเธอได้ยังไงแค่เธอมีปัญหากับลูกของผู้ใหญ่
สองสามสี่คนเนี่ย นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงที่ เออ
ตองกับเมย์ถูกอุ้ม คุณผู้ชมจะเห็นนะคะครับ
มีกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามากันสี่คนนะคะลักษณะคือเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ
กลุ่มผู้เสียหายยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ ภาพที่บันทึกไว้นี่เป็นช่วงประมาณห้าทุ่ม
ของ แปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ แถวแถวซอยเทพประสิทธิ์ สิบเอ็ด บางละมุง
ชนบุรี ชายหญิงมากันสี่คน ถือไม้เบสบอลมาด้วย เอาปืนมาด้วย
มาจี้ข่มขู่นางสาวตองกับนางสาวเมย์เป็นสาววัยรุ่นนะสองคนเนี่ยนะคะ
บังคับพาขึ้นรถไปเลยแล้วก็เอาไปจอดคมขู่อยู่ในที่เปลี่ยวนะคะ
หลังจากถูกปล่อยตัวสองคนค่ะบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ไม่ไหวนะคะ
ผู้ใหญ่กลุ่มนี้ไม่ไหวเลยเอาไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองพัทยาค่ะ
จากข้อมูลพบว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่าในอาร์ตในอาร์ตเป็นพ่อเลี้ยงของนางสาวเพลง
นางสาวเพลงเป็นใครเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะนางดรีมเป็นแม่ของนางสาวเพลง
มากับพวกอีกสองคนเนี่ยแบ่งกลุ่มให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ นะคะ ครับครับ
ผู้เสียหายเล่าต่อว่าหลังจากถูกจับขึ้นรถไป
แล้วก็ขับรถพาไปลักษณะทางค่อนข้างเปลี่ยว
และช่วงที่ขับไปก็ถูกคมขู่ไปด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าไปถอนแจ้งความซะไปถอนแจ้งความซะ
เพราะว่าตองกับเมย์มีปัญหากับเพลง
เพลงก็เป็นลูกของผู้ใหญ่ที่มาจับตัวไปข่มขู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าถ้าไม่ไปขอโทษขออภัยนะคะถ้าไม่ไปแจ้งความนะ
จะฆ่าทิ้งโอ้โหพูดถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ที่ทั้งสองคนจะถูกปล่อยตัวไว้แถวอ่างเก็บน้ำ
ห่างจากจุดที่ถูกอุ้มไปแล้วมันมืดแล้วอะคุณ
ตอนจับตัวไปก็ห้าทุ่มแล้วเนี่ยนะคะถูกทิ้งไว้เนี่ยก็เกือบจะตีหนึ่งแล้วอะค่ะ
ห่างไปตั้งแปดกิโลเมตรเนี่ยเป็นทางเปลี่ยวมากนะคุณ
แล้ววัยรุ่นสองคนถูกทิ้งแบบเนี้ยตอนอ่า มันก็ไม่มีไฟอะเนาะ
เอาขณะที่ในกลุ่มเพื่อนที่แยกให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้เขามีตองเมใช่ไหมที่ถูกควบคุมตัวไปเอาตัวไป
แล้วก็มีมิ้นท์ มิ้นท์เนี่ยไม่ได้ถูกเอาตัวไปข่มขู่
นักข่าวก็เลยไปถามมิ้นมิ้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมสองคนนี้ถึงถูกเอาตัวไปแบบนี้เธอบอกว่าอ๋อ
พี่พี่นักข่าวปัญหามาจากหนูเองหนูรู้เรื่องนี้
หนูมีปัญหากับเพลงที่โพสต์ด่ากันไปมาในโลกโซเชียลมีเดีย
จากตัวหนังสือกลายเป็นเสียงจริง
นัดเจอกัน นัดเจอกันเริ่มมีการพูดคุยกัน
เคลียร์ปัญหากันทำไมเธอถึงว่าฉันแบบนั้น
ฉันไม่ได้ว่าเธอเอาอะไรก็พูดกันไปเนี่ยนะคะ

เนี่ย เออเป็นการตอบว่ากันแล้วก็ตอบคำถามกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมามิ้นท์บอกว่า
เพลงเองก็ดีตองเองก็ดีเมย์เองก็ดี
และตัวหนูเนี่ยมิ้นท์เนี่ยเป็นเพื่อนกัน

เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็ทะเลาะกันช่วงหลังเนี่ยนะคะ
เอาส่วนอีกหนึ่งกรณีเขาบอกว่าช่วงที่มีการเคลียร์กัน
คุณยายของนางสาวเพลงเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็บอกว่ามีช่วงหนึ่งนะมีคนทำร้ายยายเขาบอกแบบนี้นะคะ
ไปถามในออฟในออฟนี่เป็นแฟนของนางสาวมิ้นยืนยันว่า
ในช่วงที่ไปเคลียร์กันตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการทำร้ายยายกันเกิดขึ้นเลย
แต่มันเป็นช่วงชุนละมุนตัวเขาเองเนี่ยไปดึงมิ้นออกมาจากเหตุการณ์
อาจจะไปถูกตัวคุณยายหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ช่วงนั้นไม่ได้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้าน
และเหตุการณ์ถัดมาก็คือนี่แหละค่ะถูกจับตัวไปข่มขู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ต้องไปถามคุณยายคุณยายคุณยายถูกทำร้ายจริงหรือไม่
เหตุการณ์มันเป็นยังไงเนี่ยนะคะคุณยายของนางสาวเพลงบอกว่า
เด็กนัดมาตบกันมาตบกันที่บ้านจริงแหละ
มีกติกากันว่าเอาแบบตัวต่อตัวจนกว่าจะมีใครยอมแพ้
ตบกันคุณยายเห็นเสื้อผ้าของหลานสาวถูกดึง
ถูถอดออกจนเกือบจะเปลือยอะค่ะ
แล้วก็แถมเห็นมีคนถ่ายคลิปไว้คุณยายก็เลยเข้าไปห้าม
แต่ถูกในออฟ คุณยายพูดแบบนี้เลยนะคะ
ออฟแฟนของมิ้นง้างหมัดจะต่อย
ยายก็รู้จักหมดนั่นแหละก็มาเที่ยวบ้านยายมากินข้าวบ้านยาย
ก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดแหละแต่ทำไมจะมาต่อยยายแบบนี้
ก็เลยบอกว่าไม่แปลกหรอกที่ลูกสาวเนี่ยรู้เรื่องแล้วก็โกรธแล้วก็แค้น
ส่วนอีกฝ่ายอ้างว่าถูกอุ้มไปข่มขู่เชื่อว่าลูกสาวกับลูกเขยไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าให้ตาย
อยากจะสั่งสอนเท่านั้นเองเอ้าแต่ถ้าคิดว่าอยากจะสั่งสอนเท่านั้นเองเนี่ย
มันไม่ใช่เท่านั้นเองอะสิคุณมันกลายเป็นคดีตำรวจความคืบหน้าคดีเป็นแบบนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกนางสาวสมฤดีและนายสุชัยพัฒน์แม่และพ่อเลี้ยงของนางสาวเพลง
พร้อมพวกอีกสองคนข้อหากักขังหน่วงเหนียว
นอกจากนี้มีข้อมูลทั้งหมดนะคะบอกว่าหลบหนีออกจากพื้นที่แล้วด้วย
พนักงานสอบสวนนะคะจะออกหมายเรียกอีกครั้งถ้าไม่มานะ
ต่อไปค่ะก็เป็นหมายจับนี่คือ โฉมหน้าของสองและอีกสองคนที่เป็นเพื่อน อืม
ก็จากเรื่องของเด็กก็บานปลายไปเป็นคดีความเลย